คุณผู้ชมน่าจะจำได้เคสของแม่คนหนึ่งที่อุ้มลูกวัยสิบเดือนลูกสาวอะค่ะ
ที่เธอไลฟ์เฟซบุ๊คตั้งแต่ช่วงแบบค่ำดึกเลยนะคะ
ข้ามวันบอกว่าเนี่ยลูกเป็นโควิดสิบเก้าเธอก็เป็นโควิดสิบเก้าเหมือนกัน
ไปมาห้าโรงพยาบาลแล้วไม่มีโรงพยาบาลไหนรับเธอกับลูกไว้รักษาเลย
เธอร้องไห้แบบแทบขาดใจจนสุดท้ายแล้วเนี่ยมีสอสอในพื้นที่ประสานให้เธอกับลูกเนี่ย
เข้าไปรับการรักษาตัวในโรงพยาบาลได้คลิปนี้ค่ะถ้าคุณผู้ชมจำได้นะ
ตอนที่เธอที่ดูเนี่ยคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากคนด่าโรงพยาบาลเยอะมากนะ
บอกว่าโอ้โหเป็นโรงพยาบาลได้ยังไงทำไมไม่รับรักษาคนไข้
แต่วันนี้อยากให้คุณผู้ชมได้ฟังอีกมุมหนึ่งค่ะ มีเฟซบุ๊กเพจ
หมอขอบ่นหน่อยเถอะโพสต์ข้อความ พูดถึงประเด็นเรื่องของแม่ของลูกวัยสิบเดือนที่ไลฟ์เฟซบุ๊กนี่แหละ
โดยนี่เลยค่ะเธอชี้แจงมาบอกนี่อาจารย์คะพ่อแม่ลูกสิบเดือนที่เป็นข่าวเป็นไลฟ์อยู่เนี่ยมาที่โรงพยาบาลของหนูค่ะ
โดยหลังจากตรวจพบผลเป็นบวกทางโรงพยาบาลเราประสานหาเตียงให้ได้นะคะ
แต่คนเป็นพ่อเนี่ยกลับพูดกับทางเจ้าหน้าที่บอกว่า
ผมไม่ไปผมมีเงินผมมีเงินจะไปเอกชนไม่เอาโรงพยาบาลรัฐบาลด้วย
มีเงินมีปัญญาจ่ายอันนี้เป็นคำพูดจากเจ้าหน้าที่ที่เขาเล่าให้ฟังนะคะว่า
ลักษณะผู้จาเหมือนดูถูกเจ้าหน้าที่ด้วยครับเท่านั้นยังไม่พอ
ตอนที่เข้าไปตรวจเนี่ยทางโรงพยาบาลแจ้งบอกว่าไม่ให้คนพ่อเนี่ย
ออกจากห้องความดันลบที่ดูแลผู้ป่วยติดเชื้อเพราะว่าถ้าเกิดตอนนั้นเนี่ย
ผลเขายังไม่รู้เขามีสิทธิ์ที่จะออกไปแพร่เชื้อให้กับคนอื่นได้
ฝั่งคนพ่อก็ไม่ฟังเดินเข้าเดินออกห้องความดันลบอยู่นั่น
ต้องมีการห้ามกันหลายครั้งที่สำคัญมีการขอสูบบุหรี่ในห้องอีก
เจ้าหน้าที่ต้องคอยไปห้ามไปคุยถึงจะยอมสงบลงได้
ส่วนคนเป็นแม่อันนี้ก็เป็นคำกล่าวอ้างของทางเจ้าหน้าที่อีกเหมือนกันบอกว่า
ที่บอกว่าลูกป่วยไข้ขึ้นสูงสามสิบเก้าองศาร้องไห้ตลอดเวลา
แต่ไม่เห็นแม่ไปเช็ดตัวให้ลูกไม่เห็นแม่ป้อนยาให้ลูกเลย
พยาบาลต้องเป็นคนไปเช็ดตัวไปทำให้พอไปเช็ดตัวให้
ฝ่ายแม่ก็บอกอีกว่าไม่ต้องเช็ดแล้วยิ่งเช็ดลูกยิ่งร้อง
พยาบาลก็บอกว่าต้องรีบเช็ดตัวเพราะว่าถ้าเช็ดตัวแล้วเนี่ย
ทำให้อุณหภูมิน้องเย็นลงได้ไม่อย่างนั้นเนี่ยน้องมีสิทธิ์ช็อก
เพราะว่าไข้สูง แล้วก็แจ้งอีกบอกว่าแม่เนี่ยเหมือนกับว่า
เอาผ้าห่มมาคลุมน้องแล้วก็วางเอาไว้พยาบาลก็คอยแจ้งอีกว่าเอา
ดูดีนะคะระวังน้องตกก็โดนคุณแม่มองหน้าใส่อีก
แล้วก็โดนตวาดด้วยเสียงดังแล้วก็มีอีกหลายเรื่องราวทำนองเหมือนกับว่า
เขาจะนอนเขาจะมีตังค์เขาจะนอนที่ที่ดารานอนอะไรแบบนั้น
พอทางเจ้าหน้าที่เสนอข้อเสนอว่างั้นเดี๋ยวประสานไปโรงพยาบาลอื่นก็ได้
ฝั่งครอบครัวก็บอกว่าไม่เอาฝั่งสามีเนี่ยบอกว่าไม่เอา
ก็จะนอนที่ที่ดาราเขาได้นอนกันจนกระทั่งดำเนินมาถึงเวลาเที่ยงคืน
จะขอแอดมิตรทางโรงพยาบาลก็เตรียมห้องความดันลบดูแล
ผู้ป่วยติดเชื้อเอาไปให้ไม่พอใจอีกบอกว่าอยากได้ห้องที่เป็นสัดส่วน
ถ้าจะนอนตอนนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าจัดได้แค่ห้องนี้จริง
เพราะว่าข้างบนเนี่ยยังมีผู้ป่วยปกติมีผู้ป่วยเด็กมีผู้ป่วยที่เขามีบาดแผล
ไฟไหม้จากเหตุการณ์แก๊สระเบิดมาอีกเคลื่อนย้ายผู้ป่วยลำบาก
วันนี้ก็คือต้องนอนห้องนี้ไปก่อนที่จัดไปให้ก็ไม่พอใจ
สุดท้ายแล้วทางโรงพยาบาลก็เลยต้องให้เซ็นเอกสารปฏิเสธแต่ถึงอย่างนั้น
โรงพยาบาลบอกโรงพยาบาลก็ไม่ได้ทิ้งนะช่วยหาให้ทุกอย่าง
ติดต่อหนึ่งหกหกแปดกรมการแพทย์ตอนนั้นตีหนึ่งสิบห้านาที
ไม่มีคนรับเพราะนอกเวลาติดต่อหนึ่งสี่สองสองกรมควบคุมโรค
ฝ่ายแม่เนี่ยเป็นคนโทรเองพอหนึ่งสี่สองสองบอกว่า
โอเคเดี๋ยวส่งรถพยาบาลมารับซึ่งก็เป็นมาตรการปกติ
เวลาที่มีใครติดโควิดสิบเก้าเขาจะส่งรถพยาบาลมารับถึงที่
เพื่อป้องกันการสัมผัสหรือว่าแพร่เชื้อ กลายเป็นว่าฝั่งพ่อเป็นคนปฏิเสธค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวถ้ามีรถพยาบาลมาเนี่ยเดี๋ยวคนอื่นเขาจะรู้ว่าเราติดโควิดสิบเก้า
งั้นเอางี้คุณนอนพักกันก่อนไหมเดี๋ยวแปดโมงถึงเวลาทำการ
จะประสานให้อีกครั้ง ก็ยังไม่พอใจอีกบอก
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวจะไปหาโรงพยาบาลที่อยู่ด้วยกันได้สามคนพ่อแม่ลูก
ซึ่งบุคลากรทางการแพทย์คนนี้เขาบอกว่าผู้บริหารเข้าใจทีมงานทุกคน
รู้ว่าทีมงานทุกคนทำเต็มที่แล้วดูแลเต็มที่แล้ว
แต่บุคลากรทางการแพทย์ทั้งเครียดแล้วก็น้อยใจร้องไห้ไปตามตามกันเพราะว่าทำทุกอย่างเต็มที่ที่สุดแล้ว
อันนี้เป็นข้อมูลอีกฝั่งหนึ่งที่ทางฝั่งเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์โรงพยาบาลหนึ่ง
ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าโรงพยาบาลที่ครอบครัวนี้ไปนะคะ
ทีนี้เราก็พยายามตามไปถามคำตอบเรื่องนี้อีกไปถามคุณอุ้มเนี่ยแหละค่ะ
นางสาวสิริเพลคงกระพันธ์คนที่เป็นคนไลฟ์เฟซบุ๊กเนี่ยนะคะ
ก็ถามบอกอ่าเนี่ยมันมีคำชี้แจงจากทางฝั่งโรงพยาบาลออกมาแบบนี้เป็นยังไงบ้าง
เธอก็บอกว่า พยาบาลที่โพสต์เรื่องนี้เป็นโรงพยาบาลแห่งที่ที่สอง
ไปติดต่อเพื่อขอรักษาแล้วเธอก็บอกว่าเอาอย่างนี้ก่อน
ไทม์ไลน์ว่าเธอไปไหนมากับเรื่องการรับเข้ารักษามันคนละเรื่องกัน
ส่วนประเด็นหลังตรวจพบผลเป็นบวกแล้วโรงพยาบาลประสานหาเตียงให้ได้แต่คนเป็นพ่อ
ปฏิเสธบอกไม่ไปผมมีเงินจะไปเอกชนผมมีเงินมีปัญญาจ่าย
ประเด็นนี้เธอก็ออกมาปฏิเสธนะคะเธอก็ให้เหตุผลบอกว่า
ตอนนั้นลูกเธอป่วยหนักทำไมเธอถึงจะไม่รับคำข้อเสนอนี้
ลองฟังเสียงเธอชี้แจงหน่อยนะคะ เฮ้ยเราไปเที่ยวที่นู่นที่นี่นี่
แต่ดูเดือนด้วยนะคะ หรือว่า เอาจริงไหม
มันคนละประเด็นคุณอย่าแยกอย่าแยกออก
ตอนนี้ประเด็นคือโรงพยาบาลพวกคุณไม่รับรักษาพวกเรา
มันไม่ใช่ประเด็นตอนเนี้ยติดที่ไหนใช่เราไล่ไทม์ไลน์
เราบอกหมอที่นี่อยู่แล้วว่าเราไปที่ไหนมาบ้าง
เราไม่ได้ปิดบังแต่ตอนนี้ประเด็นคือที่อุ้มกับครอบครัวจะเดินหน้าคือ
โรงพยาบาลไม่รับพวกเราแล้วไม่ประสานงานให้พวกเรา
อันนี้ในมุมอีกโซเชียลหนึ่งก็จะแบบเฮ้ยทำไมมึงไปเที่ยวงั้นงี้
ด่ามาเลยค่ะไม่โกรธ มันคนละประเด็นด่าไปเลยเต็มที่
แต่ประเด็นตอนนี้คือโรงพยาบาลในประเทศไทย
ตอนนี้ ไม่ได้เหมารวมนะคะ โรงพยาบาลดีๆก็มี
ตอนนี้โรงพยาบาลที่อุ้มเจอมาเนี่ย ตอนนี้เหตุการณ์ตอนเนี้ย
คือมันแย่มาก มันแย่มากอะ ไม่มีการที่แบบ
กักตัวหรือช่วยประสานงานคือคุณปล่อยผ่าน
ตอนนี้คือเขาปล่อยผ่านจริงนะคะห้าโรงพยาบาล
ซึ่งไม่มีโรงพยาบาลไหนที่แบบเฮ้ยอย่าไปนะอย่าไปนะ
คุณเป็นโควิดคุณต้องอยู่ที่นี่นะเดี๋ยวเราประสานงานเอง
เดี๋ยวเราส่งต่อเองไม่มีนะคะย้ำว่าไม่มีนะคะ
ก็เป็นการชี้แจงทั้งสองฝ่ายนะคะทีนี้ชาวเน็ตเขาก็
เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเลยค่ะบอกว่าเออจริง
ถ้าจะชี้แจงประเด็นที่ทางโรงพยาบาลชี้แจงมา
ก็อาจจะยังตอบไม่ครบแล้วก็เนี่ยค่ะเขาบอกว่าในจังหวะที่เธอไลฟ์เนี่ย
ก็มีจังหวะที่ลูกลูกสาววัยสิบเดือนอะครับ
คลอเคลียร์คุณแม่บ้างมีจังหวะที่น้องเนี่ยร้องไห้ด้วย
คนที่เขามาดูไลฟ์บอกว่าเออแม่หยุดไลฟ์ก่อนไหม
ไปดูแลลูกก่อนไหมลูกร้องไห้อะไรแบบนี้นะคะ

ก็ฟังความทั้งสองข้างไว้แล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวดูว่าจะชี้แจงอะไรยังไงกันต่อ